กลับมาในช่วงนี้มาติดตามข่าวคราวของสายป่านอภิญญานะคะ
หลังจากที่โดนพิษโซเชียลเล่นงานไป
จนเธอเนี่ยต้องเข้าไปพบปอทแล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปทำงาน
แล้วก็ได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กกับเด็กนะคะ
มีการทำบงทำบุญนะคะมอบของให้กับน้อง
ล่าสุดควงหวานใจจ้าไปเที่ยวเกาะมันนอกจังหวัดระยอง
ซึ่งถึงแม้ว่าหลายคนจะโฟกัสที่ความหวานกับหนุ่มวุฒนันทวุฒินะคะ
แต่ก็ไม่วายโฟกัสไปที่ความเซ็กซี่ของสายป่านอภิญญาด้วยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าสายป่านเนี่ยซ่อนรูปสุดนะคะ
เป็นดาราสาวร่างจิ๋วแต่สวดทรงไม่จิ๋วตามนะจ๊ะ

ถึงขนาดที่ผู้กำกับคนสนิทเข้ามาแซวว่า
โกยจากอุ้งเท้ามาหรือเปล่าจ๊ะ

ซึ่งสายป่านก็ตอบแบบขำว่านี่รัดแน่นสุด
ถึงจะได้ขนาดนี้และไม่รู้จะโกยจากส่วนใดมา

ทำเอาฮือฮาในสายตาของแฟนคลับอยู่ไม่น้อยเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็ต้องบอกว่าเป็นแม่พริกขี้หนูของจริงนะคะ
เวลาแบบว่าโพสต์ภาพแต่ละทีเนี่ย
ซึ่งก็เนี่ยมีแฟนนุ่มวุฒินันทวุฒิอยู่เคียงข้างไม่ห่างเลยนะคะ
ขึ้นเหนือหรือว่าจะไปทะเลเนี่ยก็ไปด้วยกันตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ
นี่แหละคุณเหตุการณ์ฟ้าหลังฝนนะคะ
ก็จะสดใสเสมอนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันละกันละกันนะคะคุณ